สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอีสานครับ
ยังเป็นจุดที่ยังคงต้องเตรียมรับมือความแปรปวนสภาพอากาศที่มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่อาจจะเจอไปแล้วนะครับวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำเลยนะครับ
ในฝั่งของลาวฝั่งของเวียดนามเอง
ก่อตัวของกลุ่มฝนแล้วก็กลุ่มฝนฟ้าขนองค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว
จะเข้ามามีบทบาทในพื้นที่ฝั่งอีสานของประเทศไทย
ส่วนนี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความแปรปวนในพื้นที่ภาคเหนือ

นั่นก็หมายความว่าวันสองวันนี้

แต่ว่าหลังจากนี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น
ไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้า

ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนาม
ตอนบนของลาวแล้วก็เข้าสู่อีสานของไทย

ยังคงมีลักษณะความแปรปวนสภาพอากาศ

อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับอุณหภูมิเช่นเดียวกัน
ก็จะมีการลดลงหลังจากที่มีกระแสลม
มีกลุ่มฝนแล้วก็กลุ่มเมฆเข้ามาปกกลุ่ม
สังเกตว่าอากาศนั้นค่อยเย็นตามลำดับ

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการตั้งฉากของดวงอาทิตย์อยู่
นี่คือภาพรวมฝนฟ้าขนองในวันนี้
สังเกตว่ามีการกระจายตัวในพื้นที่ภาคอีสานเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคเหนือมีบ้างประปรายนะครับ
หลังจากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการกระจายตัวส่วนใหญ่
จะเป็นในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างนะครับตอนบน
ค่อนข้างที่จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
จึงทำให้อากาศนั้นเริ่มกลับมาร้อนขึ้น

เพราะว่าสิ่งที่ต้องเจอกันนี้ก็คือ
เรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องผ้าป่า
รวมไปถึงเรื่องของลูกเห็บที่นำมาซึ่งความสูญเสียเกิดขึ้นได้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ